แต่พูดถึงเรื่องของปลาพาไปดูแม่ค้าขายปลาเผาหน่อย
ไม่ได้ดูที่ปลาเผานะดูที่คอที่แขนของคุณพี่เขาอะค่ะ

มาไปที่ตลาดถนนคนเดินอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา
ครับที่ตลาดแห่งนี้เนี่ยมีร้านขายปลาเผาร้านนี้แหละค่ะ
คนในพื้นที่เขาตั้งฉายาให้ว่า
แม่ค้าตู้ทองเคลื่อนที่

ฉายานี้ได้มายังไง
หลักฐานมันฟ้องอยู่คุณ

เจ้าของร้านขายปลาเผาคนนี้ก็คือเจ๊ลัดดา
หรือนางสาวรัฐดาแก้วจันดีอายุห้าสิบสองปี
เธอจะใส่ชุดคาวเกิล

เซ็กซี่เป็นชุดคาวเกิลด้วย
เจ๊รัตดาเนี่ยถูกเรียกว่า
ตู้ทองเคลื่อนที่ก็มาจาก

เจ๊จะใส่ทองคำประโคมลงมาบนชุดคาวเกิลแบบนี้นะคะ
แล้วก็คุณดูมีอะไรบ้างยังไง
สร้อยคอทองคำสามเส้น
ถ้าดิฉันตาไม่ลายนะสามเส้น
แหวนทองคำอีกห้าวง

นี่เนี่ยสี่สี่อะข้างละสี่เป็นแปด
แล้วคุณยังไม่หมดกำไรกำไร

เอาจริงรวมทองมูลค่าเลยละกันเนาะ

แล้วโอ้ไม่สนใจจะดูปลาเลย
ลืมไปเลยว่าเขาขายปลาเผาเนี่ย

ประมาณหกแสนกว่าบาทคุณ
จากการสอบถามก็เลยรู้ว่าที่เจ๊เขาใส่แบบนี้

คือคนที่เขาชอบทองเขาซื้อเก็บ

มันก็เป็นสิ่งที่ดีที่มันเป็นทรัพย์สินของเขา

คือมันเป็นการดึงดูดลูกค้าด้วยนะ
มันเป็นวิธีเรียกลูกค้าด้วย
คือปกติเธอจะขายปลาเผาได้

ที่คิดได้ก็ตกวันละนะ

คือคนที่เขาชอบลงทุนซื้อทองแบบนี้ก็มี
ส่วนบางคนที่เขาซื้อเก็บไว้เยอะ

เห็นไหมอย่างที่มีข่าวมาเยอะแยะมันแล้วแต่
แต่เรียกได้ว่าอันนี้เขาไม่ได้มาอวด
แต่มันเป็นการลงทุน

คุณชนะไปขายทองมานี่เมื่อวาน

ใช่ผมขายตั้งปี๊บนึง

ขายเป็นทองม้วน
ไอ้ไอ้ทองม้วนคุณอะสามปี๊บร้อยป่ะ ตอนซื้ออะ ดีแล้วที่ขายได้ร้อยหนึ่งกำไร ใช่ ใช่ แต่ฝากฝากเตือนนะฝาก

ไม่ได้ดึงดูดแค่ลูกค้ามันดึงดูดแบบว่าพวกมิจฉาชีพระวังด้วยนะจ๊ะ
เป็นห่วงนะจ๊ะ เป็นห่วงค่ะเจ๊